ส่วนเรื่องราวของเมืองทองครับหลังจากที่คว้าตัวนะครับ
ดังวันลำผู้สาประตูทีมชาติเวียดนามมาจากไฮฟงเอฟซี
ก็แน่นอนครับมาเป็นประตูต้องสวมเสื้อหมายเลขหนึ่งนะครับ
ก็จะมาแทนกวินธรรมสัจจานันท์ที่หลังจากออกไปเนี่ยยังหาประตูที่ไว้ใจได้แล้วก็รูปร่างสูงใหญ่
ทดแทนได้ยังไม่ดีพอมาแบบนี้น่าจะทำให้แฟนเมืองทองอุ่นใจขึ้นนะครับ
เป็นผู้เล่นคนที่ห้าต่อจากมาริโอยูรอฟสกี้อองทูนะครับสุพนันบุรีรัต
แล้วก็โอวันซ็อกดาวลัมเนี่ยอายุเพียงแค่ยี่สิบห้านะครับ
มีเชื้อสายเวียดนามรัสเซียทำผลงานยอดเยี่ยม
คว้าแชมป์อาเซียนคลับแล้วก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในศึกเอเชียนคัพกับทีมชาติเวียดนาม
คุณโรนฤทธซื้อวาจาครับผู้ในการสโมสรบอกว่า
ดังวันลำมีหลายทีมนะครับในเอเชียสนใจ

ที่นี่จะทำให้เขาพัฒนาต่อไปได้
ส่วนค่าตัวน่าจะเป็นประตูที่แพงที่สุดนะครับ

พร้อมกับยอมรับว่าสนใจจะคว้าตัวทางดวนวันเฮา
แบ็คซ้ายทีมชาติเวียดนามของฮานอยเอฟซีเข้ามาในโควต้าอาเซียนคนที่สามตาม